คุณผู้ชมเคยเห็นถังโม้ปูนไหมคะที่มันจะเป็นถังใหญ่แล้วก็จะเป็นแบบเครื่องเอาไว้บดไว้โม้ปูน
คุณผู้ชมลองนึกภาพนะคะว่า แล้วถ้ามีคน ตกลงไปตอนที่เครื่องทำงานอยู่ อะไรจะเกิดขึ้นลองไปดูค่ะ อุ้ย
นี่เป็นนาทีช่วยชีวิตนะคะต้องบอกก่อนว่าเส้นยาแดงผ่าแปด
เพราะจังหวะตกลงไปเครื่องโม้ปูนมันทำงานอยู่แต่เพื่อนร่วมงานกดปิดเครื่องได้ทันค่ะ
เพราะถ้ากดไม่ทัน

จะเป็นวินาทีกู้ร่างทันทีเลยนะคะ
คือยังรอดเนอะ เขาเกาะไว้ตรงนี้ ยังรอด เนี่ยเห็นไหม
ยังรอเอามือเกาะเกี่ยวไว้เลยเห็นไหมคะนี่ค่ะนายประสานเอียดวงวัยห้าสิบปีนะคะ
เป็นคนงานที่ตกลงไปในถังโม้ปูนขนาดใหญ่แล้วก็ถูกอัดติดกับเหล็กอยู่ในถังอะค่ะ
ซึ่งมือของเขาเนี่ยเกาะกับขอบถังโม้ปูนเอาไว้แน่นมือนี้แหละช่วยชีวิตเขาไว้ ครับ
แล้วก็เพื่อนที่ปิดเครื่องนั่นก็ช่วยชีวิตเขาไว้เหมือนกัน กู้ภัยก็ต้องรีบนำเอาอุปกรณ์มาเปิดฝาถังโม้ปูนเพิ่มอากาศภายในถังก่อนค่ะ
แล้วก็เปิดพัดลมระบายอากาศก่อนจะนำเครื่องตัดถ่างดันปูนออกแล้วก็นำตัวนายประสานออกมาเกือบชั่วโมงนะคะกว่าจะนำตัวเขาออกมาได้อะค่ะ
นายประสานเนี่ยมีแผลที่แขนซ้ายที่ถูกอัดบดกับเครื่องโม้ปูนแผลค่อนข้างลึกนะคะกระดูกโผล่ออกมาเลย
เจ้าหน้าที่ก็ช่วยกันประถมพยาบาลแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วนนะคะ
เหตุการณ์เพิ่งเกิดช่วงสายสายนี้เองค่ะที่แพลนปูนแห่งหนึ่งที่อำเภอป่าบอนจังหวัดพัทลุง
ถามเพื่อนคนงานว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงพี่บอกว่าก่อนเกิดเห็นกำลังเปิดสวิตช์เครื่องโม้
เขาเนี่ยอยู่ตรงจุดไหนมันก็เลยเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นแต่เคราะห์ดีจริงที่ช่วยได้ทันค่ะไม่อย่างนั้นอย่างที่บอกอะค่ะ
ร่างนายประสานก็คือถูกบดไปกับปูนแน่นอน
ก็ระมัดระวังกันด้วยสำหรับคนที่ต้องทำงานกับเครื่องจักรเครื่องมืออะไรแบบนี้นะคะ